คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นงานบุญ
แต่มันกลายเป็นเหตุสลด
เมื่อมีการไปทำบุญกันชาวบ้านก็จะไปกันเยอะแยะ มากมาย ครับ
แล้วปรากฏว่าเขาก็จะมีการจ้างวงลิกงลิเกมา

ทีนี้ก็มีผู้ชายสองคนเขาก็ลงไปนอน

ถอยเข้ามาในงานปรากฏทับสองคน

เห็นจังหวะรถกระบะกระเด้งขึ้นอะ

ก็คือไอ้จังหวะที่คุณพูดอะ อันนี้ไม่ได้ถอยนะ อันนี้คือเดินหน้ามา
เขาจะเลื่อนรถมาด้านหน้าและไอ้จังหวะเนี่ยคุณเห็นไหมมันเป็นสองจังหวะ
ปึ๊กคือหนึ่งคนอีกปึ๊กคืออีกคนนึง สองครับ

จะมีบรรดาแฟนชาวบ้านเข้ามารำกันหน้าเวทีปกติ

คือมันเป็นเพลงสุดท้ายที่หมอลำเขาเล่นแล้วด้วยนะ

คือหมอลำกำลังเล่นเพลงสุดท้ายอย่างที่บอก

ที่พื้นที่นะคะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร

ตรงจุดแถวตรงจุดควบคุมเครื่องเสียง
ตอนนั้นในการแสดงหยุดทันทีเลยนะคะเพราะเขาต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือคนบาดเจ็บ
คนบาดเจ็บมีสองคนคนหนึ่งชื่อว่านายสุริยันทองประเสริฐอายุหกสิบสี่ปี
คุณผู้ชมคนนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายมาเสียชีวิต
อีกคนนึงนะคะชื่ออายุห้าสิบห้าปียังไม่ทราบชื่อคนนี้เจ็บสาหัสค่ะ
แล้วตัวชาวบ้านในพื้นที่ชื่อว่าคุณอภิชาติเขาเล่าแบบนี้
เหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนั่นแหละ คือในพื้นที่เขาจ้างคณะหมอลำมาแสดง
จนกระทั่งเช้ามืดนะคะอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบ
หมอลำกำลังเล่นเพลงสุดท้ายมีรถกระบะขับมาเฉยเลย
จังหวะนั้นคนที่อยู่หน้าเวทีเอาจริงเหลือน้อยแล้ว
แล้วก็มาทับผู้ชายสองคนที่เราเห็นอยู่ในคลิปนั่นแหละค่ะ
จนมีคนตายหนึ่งคน
ญาติของตัวผู้เสียชีวิตนะคะจัดงานศพนายสุริยันที่วัดป่าบ้านเหล่าผักใส่ค่ะ
โดยลูกสาวของนายสุริยันบอกแบบนี้ว่า
พ่อชอบไปงานมหรสบแบบนี้ชอบไปดูลิเก
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวทุกคนยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ถามว่าติดใจไหมเขาบอกจะให้ทำอะไรได้
เพราะเขาก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

หลังเสร็จงานศพพ่อเดี๋ยวเขาจะไปปรึกษากับครอบครัว
ว่าจะมีเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยากันยังไงค่ะ
ทีนี้นางสาวบีค่ะคนขับรถกระบะเป็นผู้หญิงนะคะคุณ
คือเธอเองก็เดินทางมาร่วมงานศพด้วย
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าตอนนั้นเธอจะเลื่อนรถไปรับแฟน
แล้วก็จะกลับบ้านแต่ฟ้ามันมืดจริง
เธอเลยมองไม่เห็นว่ามีคนนอนอยู่ตรงนั้น

ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ค่ะ
ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครท่านบอกแบบนี้
เรื่องของคดีความก็ต้องมีการแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะนั่นแหละ
ว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บและถึงแก่ชีวิต
เดี๋ยวต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ